พูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาของโควิดที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน

ปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ

แล้วก็มีการตั้งเป้าจัดหาชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ประเภท Rapid Test
แบบตรวจหาแอนติเจนหนึ่งแสนชุด
ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหทะลุเป้าแล้วนะคะ
เพื่อนำไปสนับสนุนการตรวจคัดกรองให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยง

โดยประสานความร่วมมือกับสำนักอนามัยของกรุงเทพมหานคร
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
เพื่อจัดส่งแล้วก็กระจายชุดตรวจให้เร็วที่สุดค่ะ
ผู้นำเข้าชุดตรวจโควิดประเภทรับผิดเทสของบริษัทในประเทศเกาหลี

ซึ่งคุณผู้ชมค่ะเรามีโอกาสได้คุยกับคุณปริยนุษย์อุณนิ
รู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชน
ด้วยการจัดหาอุปกรณ์ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะสามารถเข้าถึงและมีใช้อย่างทั่วถึงค่ะ
เล็งเห็นปัญหาการแพร่ระบาดรุนแรงของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือภาครัฐเพื่อฝ่าวิกฤตครั้งนี้ด้วย

ก็เคยไปทำงานอยู่ที่ประเทศอังกฤษช่วงที่มีการระบาดอย่างหนัก
และประเทศอังกฤษเองเขาก็มีการสั่งซื้อเครื่องตรวจหาเชื้อนี่แหละค่ะ
ติดต่อไปยังบริษัทผู้ผลิตที่ประเทศในแถบยุโรป
ก็ให้การยอมรับสำหรับตัวนี้นะ
มีผลตรวจที่แม่นยำมากแม่นยำขนาดไหน
ร้อยละเก้าสิบห้าหรือพูดง่ายเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ทุกวันนี้ถ้ามี องค์การต่างหรือว่าบริษัทต่างติดต่อเข้ามา
เนี่ยมีอะไรที่เราช่วยเหลือได้นะคะเราเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือตลอด
แล้วก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างกับไทยรัฐช่วยเหลือในส่วนนี้
เพื่อที่จะทำให้คนไทยได้ได้ใช้ของดี ทั่วถึงกันทั้งประเทศนะคะ

นอกจากนี้ค่ะทางบริษัทยังส่งกำลังใจไปให้บุคลากรทางการแพทย์
ให้อดทนในการทำหน้าที่เป็นด่านหน้าแล้วก็พร้อมนะคะ
พร้อมมากที่จะสนับสนุนขับเคลื่อนให้ประเทศก้าวผ่านอุปสรรคนี้ไปได้โดยเร็ว
เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
ร่วมมือร่วมใจกันนะคุณผู้ชมครับ